เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ สถานการณ์ฝุ่นถือว่าตอนนี้ค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน
พี เอ็ม สองจุดห้า ลุกลามไปทั่วไทยกระทบ หกสิบสาม จังหวัดแล้วค่ะ โดยเฉพาะแม่ฮ่องสอนนะคะ
ถือว่าคลองแชมป์อันดับหนึ่งเป็นเมืองที่ค่าฝุ่นสูงที่สุดอันตรายที่สุด
ส่วนกรุงเทพก็คลาชีวิตของสัตว์แล้วนะคะ ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ยังปกคลุมไปทั่ว
เกินค่ามาตรฐานกว่า หกสิบสาม จังหวัด จากข้อมูลของจิสด้าเปิดเผยว่าค่าเฉลี่ย
ปริมาณของฝุ่นละอองรายจังหวัดนะคะในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
พบว่ามีหลายจังหวัดค่ะที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานรวมแล้วกว่า หกสิบสาม จังหวัด
และจังหวัดที่มีค่าฝุ่นเฉลี่ยเกินมาตรฐานในระดับสีแดง อันตรายต่อสุขภาพ
มีทั้งหมด เก้า จังหวัดนะคะ คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนครองแชมป์
อันดับหนึ่งเชียงใหม่ลำพูนน่านตากลำปางแพร่
พะเยาแล้วก็เชียงรายในระดับสีส้มค่ะ
เริ่มส่งผลต่อสุขภาพมีทั้งหมด ห้าสิบสาม จังหวัด

คือระดับที่ฝุ่นปานกลางมีทั้งหมด แปด จังหวัดค่ะ
จังหวัดที่อยู่ในเกณฑ์สีเขียวปลอดภัยจากฝุ่นจิ๋ว

และจังหวัดในกลุ่มสีฟ้าหมายถึงอากาศที่ไร้ฝุ่นจิ๋วเลยนะคะ
มีเพียงสองจังหวัดเท่านั้นคือพัทลุงและก็สงขลาค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามภาพรวมทั้งหมดทั่วประเทศตอนนี้
ยังมีค่าของฝุ่นจิ๋วเพิ่มสูงขึ้น
และคุณภาพทางอากาศที่กระทบต่อสุขภาพคนทั่วประเทศด้วยนะคะ
ลองเจาะลึกลงไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างค่ะ
มีฝุ่นควันจากไฟป่ายังหนาแน่น
กระทบต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
ล่าสุดที่ม่อนแจ่มนักท่องเที่ยวทยอยยกเลิกที่พัก
เพื่อที่จะหนีฝุ่นที่ปกคลุมเต็มดอยแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่กรุงเทพมหานครลงมาดูเมืองกรุงกันหน่อยนะคะ

คือนกเนี่ยมีอาการวูบเพราะว่าตกจากท้องฟ้านะคะ
คือเหมือนกับโอ้โหเกือบฆ่าชีวิตนกเลยอะ
คือนกเนี่ยมีอาการทั้งหายใจไม่สะดวก
แลกเปลี่ยนออกซิเจนไม่ได้ถึงขั้นเกิดภาวะวูบ

ขณะที่ด้านของนายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะ
คณะสัตวแพทย์ของมเกษตรศาสตร์
ท่านมีการโพสต์ผ่านข้อความ เฟซบุ๊ก บอกว่า

สัตว์ป่าชีวิตสัตว์ป่าความเป็นอยู่ของสัตว์ป่าอันตรายมาก
แล้วก็มีการตรวจพบว่านกตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีอาการปอดอักเสบรุนแรงสองข้างด้วยกัน
ที่ทำให้นกแสบตาแสบคอหายใจไม่ถนัด
โอ้โหอาการคล้ายกับมนุษย์เลย
ขณะเดียวกันตอนนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็ทั่วประเทศเองต่างก็คง
รอแสงสว่างที่ปลายอุโมงความหวังของคนไทยทั่วประเทศ

เนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
มีการระบุว่าพายุโซนร้อนกำลังจะพัดผ่านไทยแล้วค่ะ
ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้
อาจจะทำให้มรสุมของฝุ่นจางหายไป
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามอุตุเตือนนะคะ
เตือนให้ระวังแล้วก็เฝ้ารับมือกับฤดูร้อนนิดหน่อย
เพราะว่าพายุฤดูร้อนกำลังจะมาเยือนไทยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก

อย่างไรก็ตามงดออกที่แจ้งหรือว่าอยู่ในที่โล่ง
งดการอยู่ใต้ต้นไม้ใต้อาคารสิ่งก่อสร้าง
รวมไปถึงงดการอยู่ใต้ป้ายโฆษณาต่างๆ
แล้วก็เกษตรกรเตรียมรับมือดูแลผลผลิตหน่อยนะคะ
เพื่อที่จะปลอดภัยทั้งจากพายุแล้วก็จากฝุ่นด้วย
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ